ใช้แรงงานเขารอเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรง

อาจจะได้มาแบบโชคช่วยก็ได้

เลขเนี่ยเป็นเรื่องของการฝึกตักกะฝึกลอ

คุณผู้ชมไปดูต้นโพต้นนี้กันเลยค่ะเขาบอกว่า
เป็นต้นโพสีสวยแล้วใบมันแปลกมากเพราะ

วัดศรีบัวทองในอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
ชาวบ้านบอกว่าต้นโพต้นนี้เนี่ยนะสูงประมาณเมตรครึ่ง
อายุกว่าสี่ปีแล้วมันแตกหน่ออยู่ใต้ร่มเงาของต้นโพใหญ่อีกต้นนึง
ชาวบ้านก็เลยเชื่อในความมหัศจรรย์เพราะว่าหลายคนเนี่ย
แวะเวียนกันมาหาโพเงินโพทองต้นนี้แล้วก็ได้ลาบได้โชคกันไปหลายหลายคนแล้ว
หลวงพ่อบุญมียสะพโรวัยเจ็ดสิบห้าปีเจ้าอาวาสบอกว่า
สี่ปีก่อนเนี่ยนะวัดเห็นว่ามีจอมปลวกแดงขึ้นอยู่

ก็เลยเอาดินจอมปลวกออกมากองไว้ที่ใต้ต้นโพเก่าแก่ตรงนี้แหละ
แล้วพอเอามากองไว้กลายเป็นว่าอ้าวอยู่มีต้นโพเกิดขึ้นมาใหม่
ใต้ต้นโพใหญ่นี้ใบเป็นสีขาวนวลแล้วก็สีชมพูค่ะ
ดูสวยงามหลังจากนั้นมันไม่เคยเห็นนะเนาะ
ชาวบ้านเขาก็เลยมากราบไหว้กันเพราะว่าเชื่อว่าเป็นไม้มงคล
ก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของจอมปลวกแดงด้วยหรือเปล่า นั่นสิ
ไปต่อที่วัดสี่แยกเจริญพรครับอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ก็มีชาวบ้านนำกล้วยนำผักบุ้งสองคันรถกระบะเลยไปแก้บน
แก้บนกับหุ่นปั้นหลวงปู่หลิวนั่งพญาเต่าเรือน
แล้วก็หุ่นปั้นพระสังกระจายนั่งเต่าพญามังกรความสูงสักสิบเมตรได้
ก็มีพระครูปฐมสาธุวัฒน์เจ้าอาวาสเป็นผู้ประกอบพิธีให้ครับ
เกื้ออายุสี่สิบสองปีอาชีพทำสวนเขาบอกว่าเขามาแก้บน
เพราะว่าเขาไปบนให้ลูกสาวได้ทำงานในบริษัทชั้นนำแห่งหนึ่ง
ตามที่เขาบนเอาไว้ก็ได้ไปก็เลยเอามาแก้บนนี่แหละครับ
คราวนี้มาบนใหม่ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่
ถ้าสมหวังนะเดี๋ยวจะเอาเงินกลับมาถวายแล้วก็จะเอาหนังมาฉายให้ดูด้วย เดี๋ยวพรุ่ง นี้รู้กันว่าถูกหรือเปล่านะครับ อืม ค่ะปิดท้ายกันที่วัดท่าใหม่อิในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ประชาชนก็ทยอยไปไหว้ขอโชคลาภจากองค์แม่มณีจันทร์
พอได้รับโชคลาภสมหวังดั่งใจเนี่ยก็จะเอาชุดไทยมาถวายแก้บนกันค่ะ
ชาวบ้านเขาเชื่อนะคะว่าองค์แม่มณีจันทร์เนี่ยนะเป็นหญิงคนรักของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ
มีตำนานเล่ากันว่ากระดูกขององค์แม่มณีจันทร์เนี่ยฝังอยู่ใต้ต้นโพหน้าวัดท่าใหม่อิ
ก็เลยมีการอัญเชิญขึ้นมาแล้วก็สร้างสาราให้ปี สองพันห้าร้อย
จากนี้ชาวบ้านเขาเสาะหาเลขเด็ดกันด้วยเขาเสี่ยงเซียมซีกัน
จะได้เอาตัวเลขที่ได้เนี่ยนะไปเสี่ยงโชค
แล้วก็ไปลุ้นรางวัลด้วยอย่างที่บอก
มันเป็นเรื่องของการจินตนาการการคิดคำนวณตัวเลขต่าง
เอ้าขอให้โชคดี
ขอให้วันพรุ่งนี้เป็นวันของคุณ
เป็นวันแห่งความหวังแต่ก็ย้ำทุกครั้งว่าอย่างมงายเยอะนะฮะ
เอาให้พอดีพองามให้พอมีเงินเก็บเอาไว้ทำมาหากินต่อ
ถ้าเงินไม่มีก็พักงวดนี้ไว้ก่อน